ในงานเลี้ยงอาหารเนื่องในพิธีอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าฟ้าชายชาลส์แห่งอังกฤษ
กับเจ้าหญิงไดอาน่า เพราะฉะนั้นสิริอายุของเค้กอันนี้ สามสิบสี่ ปีแล้วนะคะ ไม่ต้องหวังเลย
จะทานแต่อยากจะพาไปดูเพราะว่าเขามีการเปิดประมูลเค้กชิ้นนี้กันค่ะ

อายุเนี่ยเก่าแก่ถึง สามสิบสี่ ปี
เขาบอกว่าเป็นเค้กจากงานพิธีอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าฟ้าชายชาลส์
กุฎราชกุมารแห่งอังกฤษแล้วก็เจ้าหญิงไดอาน่านะคะ
นำออกมาให้สาธารณชนได้ชื่นชม
เขาบอกว่าเค้กชิ้นนี้ถือเป็นชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เลยทีเดียว
คุณมีภาพบรรยากาศให้ดูด้วย

ช่วงนั้นนี่ทั่วโลกนะต่างจับจ้อง เจ้าหญิงพระองค์นี้เลย ครับ

เค้กชิ้นนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเค้กผลไม้ที่เสิร์ฟให้แก่บรรดาแขกผู้มีเกียรติ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
ในช่วงของงานเลี้ยงอาหารเช้าภายในพิธีอภิเษกสมรส
ระหว่างเจ้าฟ้าชายชาลส์มกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษ
แล้วก็เจ้าหญิงไดอาน่าที่พระราชวังแบ็คกิ้งแฮมค่ะ
ผลไม้แล้วก็กล่องเค้กสีเงินที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ได้รับการเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี
แล้วยังมีกระดาษข้อความโวยพรที่คุณผู้ชมเห็นนี้ด้วย
เขียนว่าด้วยความปรารถนาดีจากเจ้าฟ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์นะคะ
ถือเป็นของสำคัญของสิ่งของสะสมชุดราชวงศ์อังกฤษ
แล้วก็ถูกนำออกประมูลออนไลน์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ

ว่าใครคือผู้ที่ชนะการประมูล
และได้เค้กชิ้นนี้ไปรวมในคอลเลคชั่นของสะสม
ย้ำของสะสมทานไม่ได้แล้วนะคะ